รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เป็นการสู้กันในยกที่สองของนักสู้ต่างวัย

แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อยมีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแข
ย้อนเห็นว่าอ้ายบ่ปากสิคิดตีจากยามใดก็ได้ บ่เคยแค่หัวใจ หรือเป็นของตายในสายตาน้อง

ผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้ก

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละ

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ

และเป็นแฟนของไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ

ก็เป็นเวลาของเราสิบแปดนาฬิกาตรง

กับร้องได้ให้ล้านนักสู้
ชิงล้าน
เงินล้านกันบนเวทีแห่งนี้เลยนะครับ

ถ้าร้องครบสิบเพลงด้วยกันทั้งคู่นะครับ

ครั้งที่แล้วเราอยู่กันกับน้องปังปอน

นั่นก็คือคุณพี่เบิร์ตนะคะ

ที่ไหนได้ถามว่าสบายจริงไหมเขาบอกว่า
ไม่ได้แปลว่าเบิร์ตสบายแปลว่า
เบิร์ด แล้ว ค่ะนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เมิร์ดแล้วนะคะเพราะว่าสุดท้ายเขาก็จับคู่กัน เบิด เบิดแล้วหมด แล้ว
แล้วก็ฝ่าฟันยกที่หนึ่งมาได้ คุณผู้ชมค่ะไปชมภาพเรื่องราวชีวิต ยกที่หนึ่งกันไป
เพื่อทำความรู้จักกับเขากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มุมแดงคือแชมป์เก่าน้องปังปอนสาวน้อยที่หวังจะรักษาแชมป์เพื่อปลดหนี้ให้กับแม่
เราอยู่กับคุณแม่ทิพย์เราอบอุ่นไหมคุณแม่เขาดูแลเราดีขนาดไหน
แม่ดูแลดีมากค่ะดีจนแบบว่าเราไม่คิดว่าเราจะมีแม่อีกคนนึงค่ะ
ตอนที่รับน้องมาดูแลตอนหนึ่งเดือนฐานะของแม่ทิพย์เป็นยังไงคะ
คือเราค้าขายอะนะครอบครัวพออยู่ได้แต่พอมาดีมีเด็กขึ้นมาเพิ่มมันก็เป็นภาระ
แต่ก่อนแม่ขายเป็นขายของชำนะตอนที่เลี้ยงเขาเล็กอะ
ช่วงเช้าอย่างนี้เราต้องซื้อขนมซื้ออะไรมาขายก่อน
พอเก็บเงินได้ช่วงนี้ถึงจะมีเงินไปซื้อนมให้น้องถ้านมหมด
ฐานะเราก็ไม่ได้ดีค้าขายหมุนเวียนรายวัน
ทำไมคุณแม่ทิพย์ถึงยังดูแลน้องต่อคะคุณแม่
ก็ต้องดูอะเพราะว่าเลี้ยงมาแล้วก็รักเขาอะค่ะ
เขาก็เป็นเด็กน่ารักด้วยเลี้ยงง่ายด้วยค่ะ

ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงหนูมาแล้วก็ขอบคุณที่สอนหนูมา
เลี้ยงข้าวหนูทุกวันหนูจะทำอะไรแม่ก็ดูแลตลอด
ไปไหนถ้าหนูลืมอะไรแม่ก็จะชอบหยิบมาให้หนูตลอด

จบไปด้วยความสมหวังสำหรับศึกในยกที่หนึ่งของแชมป์เก่า
น้องปังปอนและคุณเบิร์ต
หนุ่มทอบสองลูกอีสาน มาประจำการชายแดน
มาเล
บางกรวยไป ร่ำรวย
อยู่ลำลูกกา
ยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทคุณเบิร์ตกับน้องปังปอนร้อง ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
การชิงเงินในยกที่สองเริ่ม น้องปอนคุณเบิร์ต สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่านี่นะฮะ สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านนะครับนักสู้ชิงล้าน
น้องปังปอนและก็คุณเบิร์ตนะครับทั้งสองท่านนี่ก็ไม่ได้มากันตัวเปล่า
มีกองเชียร์มาน้องปังปอนแน่นอนนะครับมาทุกแมทนะครับ
คุณแม่ทิพย์นั่งเชียร์อยู่ทางด้านล่างสวัสดีครับ

ส่วนคุณพี่เบิร์ตนะคะมากับคุณพ่อแล้วก็หลานนะคะ
คุณพ่อน่ารักมากนะคะคุณพ่อทองศรีนะคะ
แล้วก็น้องมุกที่ยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเดียวเลยนะ
สวัสดีด้วยนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่รู้เดี๋ยววันนี้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะคะ
มานั่งยิ้มอย่างเดียวให้กำลังใจนะคะ
ก็ทั้งสองท่านนี้พูดคุยอะไรกันบ้างครับจากคราวที่แล้ว

ปรึกษากันมีแนะนำอะไร พี่เบิร์ตเขาหน่อยไหม มีติวไหมบางปอนมี
เพราะว่าเราเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นใหญ่นะเป็นรุ่นพี่เพราะว่าเราอยู่มานานกว่า
ก็มีบอกว่าให้พี่เบิร์ตจำเนื้อให้ได้เยอะที่สุดค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามแกะเนื้อให้ละเอียดกว่าเดิมค่ะ ค่ะ

เชื่อสิฮะ นะฮะ
รายการของเราเนี่ยไม่มีอะไรมากครับมีเคล็ดลับอย่างเดียวครับ

จะง่ายนะเหมือนจะง่ายอย่าร้องผิดเท่านั้นแหละครับ

รู้ไหมครับว่าเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยมันมากมายขนาดไหน

เราเคยเห็นเราเคยได้จับเงินมากที่สุดเท่าไหร่

ปังปอนแบบรีบบอกเลยว่าให้คุณแม่
ระหว่างนั้นเราจะหันมาถามพี่เบิร์ตนะ

เพราะว่าคิดในใจว่าพี่เบิร์ตจะต้องตอบว่าเงินล้านหนึ่ง
พี่เบิร์ตต้องให้คุณลุงทองศรีหมดแน่เลย

นับก่อนฮะ นับว่าครบไหม

ใช้เวลานานเลยนะเพราะทางเราจะจ่ายเป็นเหรียญค่ะพี่

ก็จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กให้พ่อกับแม่เขาขายอะไร

เอ้า การขายก๋วยเตี๋ยวมันเป็นงานแบบลวกนะคะ

ก็คืออยากจะมีกิจการของตัวเอง

ก็คือขายอาหารขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวนี่นี่มันง่ายนะ
เพราะว่ามันอย่างเดียวไม่ต้องวุ่นวายขายอาหารบางทีมันต้องทำหลายอย่าง

ทำความฝันให้สำเร็จกันดีกว่าค่ะ

ใครจะเป็นคนร้องก่อนในรอบนี้

ปังปอนค่ะเห็นบอกว่าอยู่กันกับคุณแม่สองคนคุณแม่ทำอาชีพอะไรลูก
แม่ขายน้ำค่ะปัจจุบันนี้ขายน้ำ
เมื่อก่อนนี้ขายอาหารตามสั่งค่ะ

เพราะว่าแม่เป็นความดันด้วยค่ะ
เวียนหัวชอบเวียนหัวบ่อย
แล้วน้ำปั่นนี่คือขายอยู่แถวไหนคะ
แถวๆวัดแพรกค่ะ ปลายบางค่ะนนทบุรี

เยอะไหม เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ
เพราะว่าช่วงโควิดด้วยคนไม่ค่อยออกมาซื้อของ
ใช่แล้วคนจะกินอะไรก็คือคิดมากนะ
คุณแม่ขายได้ณช่วงนี้ค่ะเท่าไหร่
ขายน้ำเหรอคะ เต็มที่สาม ค่ะ
มันก็ไม่ได้กำไรหรอกกำไรก็แทบจะไม่เหลือ
กินไปต่อวันต่อวันแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรต้องขาย
ค่ะ ดีกว่าไม่มีอะไรทำ ก็ต้องขาย
เห็นบอกไม่สบายคุณแม่ไม่สบาย
ใช่เป็นความดัน เวลาอาการกำเริบเป็นไงคะ?
ก็จะเวียนหัวทำมันจะหมุนไปหมด
บ้านหมุนเลย บางครั้งแม่อ้วกด้วยค่ะ
ถ้าขายตามสั่งมันไม่ได้หยุดมันทำตลอด
ใช่อยู่ข้างหน้าเตาอย่างนี้ ถ้าขายกาแฟมันไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ค่ะ
น้ำแล้วก็ขายได้ก็เลยเปลี่ยนมาขาย

เคยล้มค่ะเคยล้ม เคยล้มด้วย
ล้มเมื่อประมาณเดือนกว่า

มันหมุนจนเราใช่มันเวียนหัว

นี่ขนาดคืนนี้ทุกวันนี้ก็ต้องกินยาคุมอยู่

แล้วปังพรช่วยดูแลคุณแม่ยังไงบ้างครับ
ก็บางทีแม่บอกหิวน้ำอย่างนี้หนูก็เดิน
ไปหยิบน้ำมาให้ วันที่คุณแม่ล้มอะ
ปังปอนเป็นห่วงคุณแม่ไหม ตกใจมากๆค่ะแล้วก็
แบบว่าช็อกด้วยช็อกแบบโอ้โหไม่รู้จะทำอะไร

แล้วคุณแม่ไม่ใช่ตัวเล็กปังปอนทำไงลูก
ก็โทรโทรเรียกรถพยาบาลอย่างเดียว

ก็นี่ว่านอกจากคุณแม่จะทำงานเรายังเรียนหนังสือ
แล้วเราก็ยังมีงานของเราอีกใช่ไหม
ค่ะคืองานอะไรบ้างที่เรารับรับอยู่เนี่ย
ก็จะมีเล่นลิเกค่ะอันนี้ก็จะไปตามวิกเนาะ
แล้วก็จะมีร้องแหล่ค่ะทำขวัญนาค ขวัญนาค
แล้วก็ ร้องเพลงลูกทุ่งค่ะนั่นแหละค่ะเท่านั้น
ก็คือรับหมดเลยร้องลิเกก็ได้ขวัญหน้าก็ได้

รถแห่อะไรอย่างนี้เราก็ไปสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเราเป็นป๊อปปูล่าไหม
อาทิตย์หนึ่งเรามีงานเยอะไหม ถ้าสมมติเป็น
เสาร์อย่างนี้ใช่ค่ะก็บางทีมีสองงานซ้อนกันเลย
งานวิ่ง ก็จะมีตอนเย็นด้วยตอนเช้าด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ไหมช่วงงานของเราดีพอช่วงโควิดหลังโควิดนี่เป็นไงบ้างคะ
หายหมดเลยค่ะเพราะคือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงหน้างานพอดี
แล้วแบบว่างานเราก็จะเยอะมากแล้วเราก็แบบว่าจะได้จากตรงนี้เยอะ ครับ
แล้วเวลาเรารับงานเรารับงานยังไงปังปอน
ก็จะให้เจ้าภาพติดต่อกับทางแม่ค่ะหรือถ้าเกิดติดต่อทางแต่วงก็ได้ค่ะ
เรามีวงของเรามีแต่วงของเราที่รับประจำอยู่
แถวนู้นเขาจะรู้จักกันดีแถวปลายบางแถวอะไรนะ
อายุทยาก็รู้จักค่ะ ค่ะเพราะว่า ไปถึงอยุธยาเลย
งานบวชอย่างนี้ ชื่อในวงการมีฉายาว่าอะไรไหมคะปังปอน
มีอยู่สองอย่างค่ะปังปอนตาตุ่มตวงกับปังปอนสาวน้อยรถแห่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นตาถุงตวงล่ะตอนนั้นเราทำคลิปเหรอ?
เป็นแชมป์เงาเสียงค่ะ อ๋อ เจ๋งนะตอนก่อน ก็คงจะไม่ลำบากกันมากแม่ลูก ทำ
ตอนนี้ก็ถือว่าตึงนะคุณแม่ทิพย์นะ มันมา ประดังกันพอดีเลย
น้ำก็ขายไม่ได้ทางนี้ก็ไม่มีงาน ครับเข้าหน้า
แล้วก็หนี้ก็มีเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะจะต้องตั้งใจให้เต็มที่ค่ะ
นะคะเพื่อชิงเงินให้มาอยู่กับเราให้ได้โดยการที่ไม่ร้องผิดค่ะ

ของปังปอน มาเลยครับ

เพลงนี้ปังปอนคิดว่ามันง่ายสุดแล้วค่ะ
ง่ายสุดง่ายที่สุดตั้งแต่มายืนบนเวทีตรงนี้

ค่ะ โอ้ยอย่างนี้ก็สบายใจเลยสิคะ

เพลงนี้หลายปีนะตั้งแต่ปังปอนเริ่มหัดร้องเพลงเลยไหมลูก
ใช่ค่ะตั้งแต่แบบต้นเลยค่ะ เนาะ
คุณเบิร์ตครับ น้องปังปอนบอกเพลงนี้ง่ายที่สุดตั้งแต่แข่งมา

น้องเขาน่าจะมั่นใจนะครับเพราะว่า เขาอาจจะฝึกเพลงนี้แล้วได้ ฟังฉ่ำมาก นะฮะ ตอน ใช
ตอนนี้น้องไม่น่าจะแล้วน้องมั่นใจมากเขาพูดแบบนี้โอ้โหแสดงว่าเขาไปริ้วแน่
ตอนนี้น้องปังปอนค่อนข้างจะได้เปรียบคือถ้าน้องปังปอนผ่านเพลงนี้ได้ขึ้นไปยืนรอ
กดดันจะมาอยู่ที่คุณเบิร์ตแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือคุณเบิร์ตต้องร้องให้ได้ด้วย
จะได้ไปต่อไปยกที่สามยกที่สี่แต่เรามีตัวช่วยให้ในยกที่สองของน้องปังปอนนี้สามแผ่นป้ายนะครับ
เลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายและปังปอนจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
เอาละครับขอให้โชคดีนะครับปังปอน

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลงมาครับ
อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ
เธอบอกว่างจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ
รู้ไหมน้ำตาฉันเอ่
เมื่อเธอหันหลังจากลา
นึกอยากมาหาฉันจึงมีค่าในฐานะแฟน
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน
ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน
แค่คนที่เธอหลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเช่า
หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา คบฉันออกหน้าออกตา
ให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา
อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
หรือจะขังฉันไว้ในเงาทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย
ย
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน
ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน
แค่คนที่เธอหลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเช่า
ใครสักคนเขาเดินเข้ามา
คบฉันออกหน้าออกตา
ให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา
อยากถามเธอดูสักคำ
ปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
หรือจะขังฉันไว้ในเงา
ทำหน้าที่แฟนเจ็บจนตา
อยากถามเธอดูสักคำ
ปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า
หรือจะขังฉันไว้ในเงา
เป็นแฟนเก็บของเธอจนตาย
น้องปังปอนได้ร้องจบไปแบบราบรื่น

สมกับที่เอ่ยปากบอกว่า
เพลงนี้ง่ายที่สุดตั้งแต่มาในรายการ
ความกดดันจึงตกไปอยู่ที่คุณเบิร์ต
ที่จะต้องขึ้นเวทีมาชิงเงิน
มาชมกันต่อในช่วงหน้าครับ
เวลาเวลาหัวใจมันเริ่มเต้นอ่อนลง

เขาเนี่ยเหมือนกับเดินทางมาถึงบั้นปลายชีวิตแล้วอะไร
ผมอยากจะทำให้พ่อมีความสุขที่สุดอะไรอย่างนี้

ผมจะอยู่เคียงข้างตลอด